คุณผู้ชมดูความคืบหน้ากรณีที่นักโทษชายสามคน
แหกเรือนจำเขาไม้แก้วที่ระยองช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปตามมาได้สองคน
ล่าสุดไปจับกลุ่มกลับมาได้อีกหนึ่งคน
เอาเป็นว่าปิดจ๊อปสำหรับงานนี้
จับตัวกลับมาได้ครบทั้งสามคนแล้วนะคะ

เป็นคลิปที่ตำรวจสพวังจันทร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมเรือนจำกลางระยอง
รวมกับฝ่ายปกครองอำเภอวังจันทร์นะคะ
ไปบุกจับนักโทษชายรัตนพลวงสุวรรณอายุสามสิบสามปี
เป็นนักโทษรายสุดท้ายที่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วระยองค่ะ
กลางสวนยางพาราในเชิงเขาหมู่ที่ห้าตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
ขณะที่นักโทษชายคนนี้เข้าไปหลบฝน
สำหรับนักโทษชายรัฐพลค่ะ
ต้องคดียาเสพติดหลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว
กับเพื่อนนักโทษชายอีกสองคนก็คือวรวิทย์กับมานัท
วรวิทย์กับมานัทเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถตามกลับมาได้แล้วก่อนหน้านี้
ส่วนล่าสุดนะคะอย่างที่บอกไป ก็ถึงคิวรัฐพลรวบตัวได้แล้ว
ครบสามคนนะคะ พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่า
คือหลังจากที่ทราบข่าวเนี่ยก็ออกออกตามไล่ล่าทั้งสามคนกลับคืนมานะคะ
ตอนนี้รวบตัวได้แล้วทั้งสามคนหลังจากนี้ก็ต้องคุมเข้ม
มาตรการในการที่จะเฝ้าระวังนักโทษหลบหนีนะคะเพราะว่าเราได้เห็นบ่อยๆแบบนี้
ส่วนชาวบ้านก็สบายใจมากขึ้นเนอะ